วันแล้วนะคะนอกจากวันนั้นครูเจี๊ยบจะเสียชีวิตเนี่ย
มีนักศึกษาอุเทรนถวายหนึ่งคนก็คือน้องหยอดใช่ไหม
ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยก็ต้องผ่ากันโอ้โหสองสามรอบ
เพราะกระสุนเนี่ยเข้าคอเข้าหลายจุด สุดท้ายวันนี้น้องเสียชีวิตแล้วนะคะ
หยอดเสียชีวิตแล้ว เสียชีวิตแล้วยื้อไม่ไหวจริงเท่ากับว่าเหตุการณ์นี้ตายสองนะคะ
โอ้โหอันนี้นี่ตอนที่น้องหยอดเดินมากับเพื่อน
เนี่ยน้องก็เดินแบบเดินเฉยเดินเดินเฉยจริงเห็นบอกว่าเปลี่ยนรถเมย์ใช่ไหม
หยอดจากเสื้อขาวนะนี่มันมาข้างหลังไอ้นัดแรกนัดแรกเนี่ยโดนครูเจี๊ยบ
นี่วิ่งกลับไปเพื่อนบอกไปซ้ำดิไปซ้ำมัน

แล้วนั่นก็คือขี่รถหนีไปเลย

นี่ค่ะตายไปสองแล้วนะคะ

เช้าวันเสาร์สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา

หยอดหรือว่านายธนสร
วัยสิบเก้าปีนักศึกษาปีหนึ่ง

ถูกยิงจ่อยิงใช้คำนี้ดีกว่า

ก็ถูกประถมพยาบาลแล้วก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลจุฬาอย่างเร่งด่วนนะคะ

เมื่อคืนนี้น้องยื้อไม่ไหวจริงค่ะ

วันนี้คุณแม่น้องหยอดพร้อมกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนนะคะ
ไปรับร่างน้องที่นิติเวชจุฬาลงกร
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสุวรรณรัตนารามในอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
มีตำรวจสนปทุมวัน เจ็ดถึงแปด นายมาช่วยดูแลความปลอดภัยด้วยนะคะ
เกรงว่าถ้าหากว่าคู่อริจะบุกมาซ้ำ
คุณแม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายแม่สู้มาตลอด
เพราะลูกแม่เป็นนักสู้เป็นคนยืนหยัดต่อสู้

แต่สุดท้ายลูกแม่ก็ต้องมาตาย
คุณหมอแจ้งว่าสาเหตุการเสียชีวิตก็คือติดเชื้อในกระแสเลือด
แต่ก็เอาจริงจริงอะอย่างที่รู้กันสาเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิตเนี่ย

เราก็ไปที่วัดนะคะ
บรรยากาศงานศพของน้องหยอดค่ะที่วัดสุวรรณรัตนาราม
ก็มีทั้งครอบครัวเพื่อนรุ่นพี่อดีตอาจารย์ประมาณ สองถึงสามร้อย คนเลยนะคะ
เป็นเพลงสำหรับไว้อะไรผู้สูญเสียสำหรับสถาบันอุเทรนถวายด้วย
คุณแม่เล่าทางน้ำตาเลยค่ะว่าจะสวดพระอภิษฐรรมห้าคืนถึงวันที่ยี่สิบสี่
แล้วจะเก็บร่างไว้ก่อนหนึ่งเดือนจะรอจนกว่าตำรวจจะจับตัวคนก่อเหตุมาให้ได้
เพื่ออยากจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับลูก แม่บอกว่าลูกแม่มีความฝันนะ
ลูกแม่เนี่ยอยากจะทำงานดูแลครอบครัวส่งเสียน้องเรียน
แต่แล้วความฝันของลูกแม่ต้องมาดับลงเพราะคนแค่สองคน
คนร้ายแม่คงไม่วอนขอหรือขอร้องให้เขามามอบตัวเถอะ
เพราะแม่มองว่า ทำได้ขนาดนี้จิตสำนึกคงไม่มีแล้ว
วิธีเดียวคือใช้กฎหมายดำเนินการ แม่ขอเชื่อใจในตำรวจ
ให้เวลาติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
คือเหมือนแม่ไม่เหลืออะไรแล้ว เหมือนเขาพูดกับแม่เสมอ
แม่ สักวันหนึ่งถ้าหนูเรียนจบ หนูจะส่งน้องให้แม่
แม่ไม่ต้องเหนื่อยแม่ไม่ต้องลำบากเลี้ยงหนูอีกแล้ว
เขาจะเป็นคนเลี้ยงน้องจะดูแม่เองหนูสัญญานะแม่
แม่ก็จะให้โอกาสเจ้าหน้าที่ทำงานเพราะว่าไม่งั้นแม่มีความรู้สึกว่า
ทุกเคสที่ผ่านมา เหมือนผู้ถูกกระทำก็จะตายฟรี
แต่แม่ไม่รู้ว่าไอ้คนที่เขา ที่เขาโดนทำนั่นน่ะ เขาเป็นคนยังไง
แต่สำหรับแม่ลูกแม่เป็นผู้บริสุทธิ์
ส่วนทางด้านของป้าของน้องหยอดนะคะคุณดอกฟ้าค่ะ
ก็บอกเหมือนกันว่าหลานคนนี้เป็นเด็กดีจริงนะ

น้องได้ทุนเรียนไงจำได้ใช่ไหมน้องอยู่ปีหนึ่งเอง
แล้วน้องก็มีความฝันอยากเป็นวิศวกร
จบมาจะได้เป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลพ่อแม่ดูแลน้องชาย
แล้วสุดท้ายหลานเขาต้องมาตายแบบนี้อะ
วอนขอคนร้ายแต่วอนขอตำรวจดีกว่าว่า
ช่วยจับสองคนนั้นมาดำเนินคดีให้ป้าที เป็นเด็กที่ว่าไม่เกเร เป็นเด็กที่น่ารักมากแล้วก็ขยันเรียนมาก เป็นเด็กที่ว่าไม่เกเรอะไรทั้งนั้น คือแบบว่าแม่บอกอะไรก็ฟัง ถึงเวลาทำการบ้านอะไรนะเขาจะแบบใส่
ใจในการเรียนมากอะคือเขาจะไม่เกเรอะคือแบบสนใจในด้านนี้มากอะเขาต้องการบอกว่าอยากทำงานให้แม่กับพ่อเขาได้ตังค์เยอะๆเออจะพ่อกับแม่จะได้สบายไงคะ
สภ.กระทุ่มแบนแล้วก็ชุดสืบจังหวัดสมุทรสาครเกือบยี่สิบนายวันนี้มาดูแลความปลอดภัยแล้วก็เฝ้าระวังมือที่สามจะมาก่อเหตุด้วยนะคะเพราะว่าก็มีเพื่อนๆมาร่วมงาน สองถึงสามร้อย คนถือว่างานใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมาคุ้มกันดูแลให้จนถึงยี่สิบสี่พฤศจิกายนเลยเพราะคุณแม่บอกว่าจะสวดถึงวันที่ยี่สิบสี่ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะตำรวจชุดทำคดีอยู่ระหว่างครับ รวบรวมพยานหลักฐานนะคะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะบอกว่ารู้กลุ่มคนก่อเหตุแล้ว
แต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการออกหมายจับออกมา
แต่เขาบอกว่าคือตัวคนขี่รู้ได้ข้อมูลมาหมดแล้ว
เหลือแค่คนซ้อน
ซึ่งเขาบอกว่าข้อมูลตอนนี้ประมาณ แปดสิบ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อีกไม่ไม่เท่าไหร่จะจะรู้ตัวแล้วจะได้ออกหมายจับพร้อมกันทั้งคู่เลย
แต่แม่เขาจะไม่เผาศพลูกนะจนกว่าที่จะจับได้นะ

จะเก็บไว้อย่างน้อยก็ตอนนี้ก็เดือนหนึ่งก่อน

ครูเจี๊ยบนี่ท่านเสียชีวิตตั้งแต่วันเกิดเหตุเลยนะฮะ

เจี๊ยบเป็นคนสุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านก็ทำพิธีทางศาสนาคริสต์ไปแล้ว

บ้านอยู่ที่ตะบนต้นตานอำเภอสองพี่น้องนะครับ
คุณแม่อายุเจ็ดสิบละคุณพ่ออายุเจ็ดสิบห้านะฮะครูเจี๊ยบเนี่ยดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วดูแลหลานอีกสองคนนะฮะ
ใช่ค่ะลูกของพี่พี่ชายกับน้องสาว
พี่ชายเสียชีวิตไปแล้ว น้องสาวนี่หายไปไหนไม่รู้หาตัวไม่เจอนะฮะใช่ค่ะ
มีเสาหลักครอบครัวอย่างแท้จริงแล้วต้องมาเสียชีวิตนะครับ
คุณแม่บอกว่าหลังจากทราบข่าวว่านักศึกษาอุเทรนถวายที่ถูกยิงวันเดียวกับลูกสาว
ตอนนี้เสียชีวิตแล้วแม่บอกแม่ต้องแสดงความเสียใจด้วยจริง
อยากจะให้สองศพนี้ เป็นสองศพสุดท้ายจากกรณีแบบนี้เหลือเกิน
อย่าให้เกิดกับใครอีกเลย แต่ล่าสุดเมื่อเช้าก็มีอีกแล้วนะเนาะ

ในฐานะคนเป็นแม่แม่ยอมรับว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
นึกถึงลูกทีไรน้ำตาไหลทุกที
กว่าจะเลี้ยงลูกจนโตมาได้เนี่ยส่งเสียเรียนหนังสือ
แทบจะกินข้าวกับเกลือ หวังให้ลูกมีการศึกษามีงานทำดี
สุดท้ายลูกสาวจบมาได้เป็นครู อายุสี่สิบห้า ดูแลที่บ้าน
แล้วลูกต้องมาตายเพราะไอ้วัยรุ่นแบบนี้
แม่บอกจะให้แม่ทำใจยังไง
แม่อยากวอนตำรวจให้ช่วยจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้

จะได้ไม่มีใครกล้าก่อเหตุซ้ำอีก
รวมถึงสถาบันการศึกษาและผู้ปกครองของเด็กนักเรียนเหล่านี้
ช่วยดูแลลูกหลานด้วย อย่าปล่อยให้ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น

หนึ่งก็คือตำรวจต้องจับให้ได้
แล้วดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดนะ
ถ้าจับไม่ได้มันก็ไม่กลัวกันใช่ไหม

แล้วก็ก่อเหตุซ้ำยิ่งกลายเป็นว่าเก๋าไปอีกยิ่งย่ามใจอีก

อีกเรื่องหนึ่งที่คุณแม่ของครูเจี๊ยบบอกถูกต้อง
สถาบันการศึกษาเนี่ยหรือว่าจะผู้ปกครองของเด็กที่เรียนอยู่เนี่ยต้องช่วยกันดูแลนะ

ครู หรือว่าอาจารย์ของสถาบันเนี่ยเทคนิคเทคโนต่างเด็กช่างเนี่ย
ต้องช่วยกันรับผิดชอบนะคุณจะ ปล่อยปละละเลยไม่ได้นะอืม
เพราะเด็กที่เขาเรียนมัธยมต้นมัธยมปลายปฐมหรือว่าเรียนมหาวิทยาลัย
เรียนสายอื่นเนี่ยไม่เห็นเขาไล่ยิงไล่ตีกันเลย
ทำไมมีแต่สถาบันของพวกคุณที่ไล่ตีกันอะไล่ยิงกันไล่เอาคืนกันจะเอาแหวนรุ่นเอาหัวเข็มขัดอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นคุณจะไปบอก นอกสถาบันแล้วเราไม่เกี่ยวเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
คุณต้องดูแลเด็กของคุณด้วย

ในการแจ้งเบาะแสกับตำรวจนะครับติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้
เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับทุกคนต้องสูญที่ต้องสูญเสีย